คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องราวของครูสาวท่านหนึ่งค่ะเป็นครูอัตราจ้างโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดชุมพรแล้วก็เป็นอดีตนักกีฬายิงปืนทีมชาติไทยด้วยนะคะ
คุณครูสาวท่านนี้บอกว่ามันอัดอั้นตันใจไม่รู้จะหาทางออกยังไงเครียดถึงขั้นที่เคยคิดอยากจะยิงตัวตายตัวเองเป็นนักกีฬายิงปืนอะจนอยากจะยิงตัวตายเลยด้วยซ้ำก็เลยไปร้องที่ศูนย์ดำรงธรรม
เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ค่ะครูสาวอัตราจ้างโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดชุมพรอายุสี่สิบสี่แล้วนะคะเป็นนักกีฬายิงปืนทีมชาติไทยชุดปัจจุบันด้วยนะคะไปร้องเรียนกับศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดชุมพรเพื่อขอความเป็นธรรมและอยากจะให้เอาผิดทางวินัย
สามีเป็นตำรวจ มีลูกด้วยกันสองคน แต่สามีก็ไปมีเมียน้อยค่ะ ครับ อืม
เธอก็เลยเลิกกันแยกทางกันแต่ไม่ได้จดทะเบียนอย่าขาดจากกัน
มีลูกสองคนนะคะตัวเธอเองก็รับภาระในการดูแลลูก
ต่อมาก็ไปเป็นครูอัตราจ้างโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอสวี
แล้วก็ไปรู้จักกับผู้มนุยการโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอหลังสวน
ผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยก็เพิ่งแยกกันอยู่กับภรรยาเหมือนกัน
ไม่ได้จดทะเบียนหย่าเหมือนกันคือโอ้โหเจอเหตุการณ์มาเหมือนกันเลย
ก็เลยตัดสินใจคบหากันในเชิงชู้สาว
คบหากันเรื่อยมาค่ะเป็นสิบปีแล้วอะค่ะ
ถามว่าปิดบังไหมเธอก็บอกว่าไม่ได้ปิดบังอะไรนะคะ
เพราะว่าครูในโรงเรียนรู้กันเกือบทุกคนว่าคบหากัน
แต่ว่าช่วงห้าปีหลัง ผู้อำนวยการโรงเรียนที่คุณครูท่านนี้คบหาอยู่
บอกคุณครูว่าไปตัดผมสั้นได้ไหมเอาแบบสั้นให้เหมือนผู้ชายเลยนะ
จะได้ไปไหนมาไหนด้วยกันได้คนจะได้ไม่ว่าไม่ถูกข้อคอรหา
จะได้เหมือนกับเป็นธอมเป็นอะไรแบบนี้

ก็เลยตัดผมสั้นแบบนี้แล้วเธอบอกว่าเธอไม่ได้ตัดผมสั้นอย่างเดียวนะคะ
เธอเอาผ้ามารัดหน้าอกเหมือนกับให้หน้าอกแบนเหมือนกับเป็นธอมอะ
ไปไหนมาไหนกับพอจะได้คนไม่ว่าคนไม่ว่า
คนจะได้อ๋อเป็นธอมหรือเปล่าสนิทกันอะไรแบบนี้เธอยอมทุกอย่าง
เพื่อที่จะได้คบหากันอย่างสบายใจไปไหนมาไหนกันได้อย่างสบายใจมากขึ้นเธอยอมหมด
แล้วผอโรงเรียนคนนี้นะคะเธอบอกว่าเธอรักผอโรงเรียนคนนี้มากนะ
เธอได้เบี้ยเลี้ยงของนักกีฬายิงปืนทีมชาตินะคะปีหนึ่งเป็นล้านนะคะ
เธอซื้อทุกอย่างให้ผอคนนี้นะ ซื้อปืนให้โทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ก็ซื้อให้
คือยอมทุกอย่างอยากจะให้ผอคนนี้ดูดีภูมิฐานสมฐานะกับการเป็นผอโรงเรียน
แต่ปรากฏว่า เธอไปเห็นภาพบาดตาบาดใจในโทรศัพท์มือถือ
เป็นภาพของผอคนนี้ที่เธอคบอยู่ กับครูสาวคนใหม่ซึ่งอยู่โรงเรียนในอำเภอสวี
เธอก็เลยทะเลาะมีปากเสียงกันแต่เธอบอกว่าก็รักอะ คบกันมาเก้าปีสิบปีแล้วอะ
ก็เลยทน แต่เธอบอกว่าแทนที่ผอคนนี้จะสำนึก แต่ผอคนนี้กลับควงครูสาวคนใหม่มาเยาะเย้ย
แล้วกลั่นแกล้งเธอทุกวิถีทางไปแจ้งความหาว่าเธอพกปืนอย่างนี้
แต่เธอเป็นนักกีฬายิงปืนนะแต่พอคนนี้กลั่นแกล้งไปแจ้งความว่าเธอพกปืน
แล้วโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ที่เธอซื้อให้เนี่ย คว่างทิ้งต่อหน้าเพื่อนครูด้วยกันเลยอะ
บอกโอ้โหเธอช้ำใจมากจนเครียดถึงขั้นเคยคิดที่จะยิงตัวตายเลยด้วยซ้ำ
คือ คุณครูท่านนี้นะฮะที่มาร้องกับศูนย์ดำรงธรรมเนี่ยนะที่ชุมพรเนี่ยบอกว่า
ล่าสุดผู้อำนวยการโรงเรียน ที่เธอพูดถึงเนี่ย ได้เอาเรื่องไปฟ้องรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา
ซึ่งกำกับดูแลโรงเรียนที่ทั้งสองคนสังกัดอยู่
กลับเรียกเธอให้ไปทำหนังสือข้อตกลงเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาว่าห้ามไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของผอ.
ผอสมชายคนนี้มาก เพราะว่าเขาปั่นจักรยานคุยเรื่องจักรยานคุยเรื่องพระด้วยกัน
ผอสมชายเลยขึ้นไปหารองผู้คูณคนนี้สามครั้ง
เพื่อให้เรียกพี่เนี่ยมาทำข้อตกลงนี้ว่าอย่ายุ่งเรื่องส่วนตัวของแก
แกจะคบครูคนไหนคบใครก็เรื่องของแก
ซึ่งมันผิดวินัยตั้งแต่คบกับพี่แล้วถูกไหม
เพื่อตกลงว่าห้ามยุ่งเรื่องส่วนตัวของเขา

ตอนนั้นพี่คิดอะไรไม่ทันเพราะพี่รู้อยู่แล้วว่าแกเป็นคนต่อสัญญาจ้างพี่ทุกปี
ไม่ยอมที่โดนบีบอะพี่ก็เซ็น

ไปแล้วว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวอะไรกับพอแต่ว่าทนไม่ไหว
ก็เลยมาร้องศูนย์นำรงธรรมนะครับคือคุณครูท่านเนี้ยบอกว่า
อยากฆ่าตัวตายนะหลังเกิดเรื่องเนี่ยนะ
แต่ก็สงสารลูกสองคนที่
มีกับสามีเก่าที่เป็นตำรวจนะครับ
ก็เลยมาร้องเรียนศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดเพื่อขอความเป็นธรรม
เพราะถ้าจะยึดตามกฎหมายกฎระเบียบแล้วก็ถือว่า
พอโรงเรียนเนี่ยยังไม่ได้อย่าขาดจากภรรยา

กันมาเป็นสิบปีนี่แหละนะก็อยากจะเอาผิดนะ
แล้วก็ให้เอาผิดกับรองภูมิในการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
ในฐานที่ปล่อยประละเลยให้ผู้ใต้บังคับบัญชาประพฤติตัวไม่เหมาะสมด้วย
อืมค่ะทีนี้พอศูนย์นำรงธรรมได้รับเรื่องร้องเรียนแล้วนะคะ
เพื่อสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้ที่เรานำมาเล่าไม่ได้เป็นเพียงเรื่องดราม่า
ความสัมพันธ์เชิงชู้สาวแต่มันเป็นลักษณะ
ของบทลงโทษของคนที่มีชู้
โดยเฉพาะข้าราชการมีบทลงโทษทางวินัยที่กำหนดไว้ชัดเจนเลยนะคะ
เข้าไปดูในเพจสายตรงกฎหมายเนี่ยเขาก็ให้ข้อมูลเอาไว้บอกว่า
ถ้าคู่สมรสใครทำงานราชการแล้วมีพฤติกรรมนอกใจคู่สมรส
สามารถร้องเรียนต้นสังกัดได้
เพราะข้าราชการจะมีข้อกำหนดเกี่ยวกับความผิดทางวินัยอยู่แล้ว
ถ้าหากมีพฤติกรรมนอกใจคู่สมรสสามารถไปร้องเรียนได้ด้วยตัวเองเลยค่ะ
ไม่ต้องใช้ทนายความด้วยซ้ำไปเองได้เลยนะคะ
แล้วก็ทนายความที่เขาโพสต์เรื่องนี้เอาไว้ในเพจเนี่ยนะ
เขาบอกว่าคดีนี้มีอยู่เยอะนะคะลองไปตรวจสอบดูย้อนหลังเนี่ยมีเยอะจริง
ซึ่งโทษทางวินัยสูงสุดก็คือไล่ออกเขาก็มีตามลำดับขั้น
ผักทันตัดเงินเดือนลดเงินเดือนปลดออกไล่ออก
ก็อยู่ที่ความผิดว่าเป็นการประพฤติชั่วร้ายแรงขนาดไหน
แต่ความผิดในลักษณะของการมีชู้มีกิ๊กโดยเฉพาะเป็นราชการ
ถือว่ามีความผิดทางวินัยสามารถเอาผิดได้
แต่กรณีนี้ก็ต้องรอฟังข้อที่จริงจากทางอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะฮะ
ว่าทางพอโรงเรียนที่ถูกพาดพิงถึงเขาจะว่ายังไง
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าจะเอาผิดกันจริงแล้วเนี่ย
ตามตัวบทกฎหมายแล้วเอาได้ขนาดไหน
โดยเฉพาะที่เขาบอกว่าต้องเป็นคู่สมรสใช่ไหมแต่ว่าตัวครูคนนี้เขาก็
เขาก็เป็นคนที่มาคบหาอยู่กินด้วยกัน โดยที่ไม่ใช่คู่สมรสไง แต่จะยึดตามการจดทะเบียนสมรสจดทะเบียนหย่ายึดตามเอกสารหรือยศยึดตาม พฤตินัยว่าแยกกันอยู่อย่างเงี้ย อ่าก็ต้อง ขึ้นในไปพิจารณาดู เออหรือจะ ครับ อืมอ่า อ้าว
ก็เป็นว่าวันนี้มันมีเรื่องนี้ขึ้นมานะครับ